ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ตัวเลขสถานการณ์โควิดสิบเก้าในบ้านเราก็ดีขึ้นตามลำดับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลยยังต้องขอบคุณพวกเขา
และให้กำลังใจพวกเขาก็คือบุคลากรทางการแพทย์
ทำงานหนักมาตลอดยังต้องทำงานอย่างต่อเนื่อง
อยากให้คุณผู้ชมไปดูภาพนี้ค่ะ
ได้โพสต์ภาพการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์นะคะนี่คือที่จังหวัดน่าน
ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งที่จังหวัดน่านนะคะ
คือมีครอบครัวหนึ่งค่ะเขาต้องกักตัวอยู่กันหลายชีวิตเลยค่ะกักตัวอยู่ในกระต๊อบอยู่ในไร่ ปรากฏว่า
เด็กที่อยู่ในครอบครัวนี้ ป่วยเป็นไข้เจ็บคอ ก็แจ้งไปคุณหมอก็เดินทางมาคุณผู้ชมคะไม่ได้เดินทางไปง่าย
ขึ้นดอยข้ามลำห้วยคือเส้นทางธุรกันดานะคะ

นี่ค่ะได้เห็นถึงโอ้โหคุณหมอทำงานหนักจริงนะ
คือครอบครัวนี้นะคะมีแม่ลูกหลานอยู่กันเจ็ดคนนะคะ
เขากักตัวกันอยู่ในกระต๊อบอยู่ที่ไร่
มีเด็กคนนึงป่วยเจ็บคอก็ติดต่อไปทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
คุณหมอก็ตอบกลับไปว่าเดี๋ยวหมอไปดูเอง หมอไปเองเลยค่ะ
หมอก็เตรียมตัวใส่ชุดป้องกันอย่างที่เห็นนะคะแล้วไปพร้อมกับผู้ช่วยเหลือ
เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูการเดินทางของคุณหมอนะ
เริ่มจากต้องใช้รถจักรยานยนต์
จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ถนนก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะจุดเริ่มต้นนะคะ
ไปสักแป๊บหนึ่งถนนเริ่มเป็นลูกรังแล้ว
เริ่มลำบากมากขึ้นเรื่อยค่ะ
บางช่วงเป็นทางแคบเป็นเขาสูงชันต้องข้ามลำห้วยแบบนี้นะคะ
เพราะมีลำห้วยขวางทางอยู่ต้องเดินไปค่ะพอไปถึงที่กักตัว
กระต๊อบเล็กอยู่กลางไร่อยู่บนดอย
คุณหมอก็ต้องตรวจไข้ของเด็กนะคะ
มีไข้ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสแต่ว่ามีอาการเจ็บคอ ไอ
มีน้ำมูกไม่ได้เหนื่อยหอบอะไร
ก็เลยจัดยาแก้ไอยาลดน้ำมูกให้กินสามวัน
แล้วคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวจะมาติดตามอาการทุกวันนะ
ทุกวันเลยฮะ คุณหมอบอกจะมาทุกวัน
คุณหมอให้ยาแล้วบอกว่าเดี๋ยวหมอมาทุกวันแล้วกลับไปแล้วเดี๋ยวคุณหมอก็ต้องมาใหม่อะ ครับ
คุณหมอบอกว่าคุณหมอไปเยี่ยมครอบครัวนี้ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนแล้วนะคะ
คือครอบครัวนี้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล
แล้วก็ครบกำหนดกักตัวสิบสี่วันแล้ว
เพราะว่าทางเพจสื่อสารโควิดสิบเก้าน่าน
ได้ให้เจ้าหน้าที่โพสต์เรื่องราวความประทับใจ
สำหรับการเดินทางในการปฏิบัติหน้าที่
สำหรับการไปตรวจเยี่ยมผู้ที่กักตัวอยู่ในสถานที่ต่าง
ก็เลยมีการนำเรื่องนี้ไปโพสต์เอาไว้ในเพจนะคะ

แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้คุณหมอเยอะมาก
คุณหมอก็เลยฝากบอกมาว่าฝากขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ